มาดูเรื่องราวที่มันฮือฮากันหน่อยแล้วกัน

คือฮาไม่ธรรมดาแถมใหญ่เริ่มเทิมอีกต่างหากบินทบาทกันเนี่ยนะ
โอ้โหต้องแห่กันไปเลยทีเดียวเพราะว่าบาทยักษ์บาทนี้
โอ้โหเห็นแล้วนี่มันฮือฮาจริง

บาทเดียวแต่ใหญ่ขนาดนี้คงจะบาททั้งวัดล่ะครับ

สมคำล่ำลือไหมล่ะบาทยักษ์นะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางสามเม
ของวัดป่าคอยอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะครับ
ตรงานอยู่บริเวณประตูทางเข้าวัด

เป็นจำนวนมากที่ผ่านไปผ่านมา

เช้าเนี่ยนะครับต้องใช้พระกี่องค์ในการที่จะแบกบาทนี้ไปบินทบาทยามเช้า

เห็นแบบนี้ก็ต้องไปถามเจ้าอาวาสนะครับ
ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร
เจ้าอาวาสท่านก็เล่าให้ฟังว่า
แต่ก่อนตรงนี้จุดที่ทำเป็นบาทยักษ์เนี่ยนะครับ

แต่ว่านานไปนานไปมันก็เก่า

ก็เลยทำบาดยักษ์มาครอบเอาไว้
และที่สำคัญที่ทำเอาไว้แบบนี้ก็จะได้รู้ว่า
นี่ไงตรงนี้เป็นเขตวัด

เห็นแบบนี้แล้วก็จะรู้ทันทีอ๋อเราถึงวัดแล้ว

ถ้าเอาไปบินทบาทจริงไม่รู้ต้องใช้กี่คนหามนะฮะ
ใหญ่จริง น่าจะไม่ไหวอะค่ะ
เอาล่ะแล้วก็ไปดูด้านล่างกันหน่อย
เขาทำเป็นกุฏิด้วยนะครับสำหรับพระแล้วก็สามเณร
เอาไว้จำพรรษาเนื่องจากเวลาหน้าบวชพระเนี่ย
ก็จะมีทั้งพระแล้วก็สามเณรมาบวชเป็นจำนวนมาก
ก็ถือว่าได้ใช้ประโยชน์จากจุดนี้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับ
โดยท่านเจ้าอาวาสยังบอกอีกว่าที่ทำเป็นบาทพระเนี่ย
เนื่องจากบาทพระเป็นเครื่องอัดบริขารของพระและสามเณรอยู่แล้ว
อีกทั้งเป็นกุศโลบายอีกอย่างที่จะทำให้คนนั้นเข้าวัด

จริงถ้าเห็นแล้วเนี่ยมันจะมีอีกสักจุดสองจุดที่น่าสนใจก็คือ
มีโอ่งโอ่งใหญ่เลยนะโอ่งเงินกับโอ่งทอง
เงินเนี่ยเอาไว้รับบริจาคค่าน้ำค่าไฟ
ส่วนอีกโอ่งหนึ่งนะโอ่งทองเนี่ยเอาไว้บริจาคสมทบทุนบูรณสารา

โอ่งอ่าง มันอึ่งอ่างนี่ที่ผมบอกโอ่งเงินนี่โอ่งทอง
ไปบริจาคกันได้ใครที่ไปที่วัดแน่นอนล่ะก็ต้องไปแวะบริจาคกันเพื่อเป็นการทำบุญ